ประเพณีที่ควรอนุรักษ์กันบ้างนะคะ
คราวนี้เราพาคุณผู้ชมไปร่วมกันลงแขกดำนากันที่นครพนมนะคะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดในภาคอีสานค่ะ
ที่เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเยาวชนคนรุ่นใหม่มาร่วมกัน

บรรยากาศที่นี่คุณผู้ชม
เห็นทั้งยังไม่เห็นสิ
คือเห็นคนมากมายแต่ยังไม่รู้ใครเป็นใครนะ

ก็จะมีทั้งเยาวชนนักเรียนนักศึกษาชาวบ้านล่ะค่ะ
คือพอใส่หมวกก็มาแบบนี้แต่งตัวคล้ายกัน

แต่ทุกคนมาด้วยหนึ่งใจเดียวกันนี่

เต้นไปด้วยเนี่ยนะคะ เรียกว่าทำกิจกรรมกันอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ เศรษฐกิจ พอเพียงตามรอยพ่อ หลวงรัชกาลที่เก้า ค่ะ ยกย้ายไป ซึ่ง นะครับเดี๋ยวเราตายซะก่อน
ที่องค์การบริหารส่วนตะบนพิมานอำเภอนาแก่ร่วมกับชุมชนจัดตั้งศูนย์เรียนรู้นี้ขึ้นมา
ภายในที่ดินรอบสำนักงานที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลพิมาร
งานนี้นายบัญชาศรีชาหลวงนายกอบตพิมานก็เป็นคนที่เชิญชวนข้าราชการน้องๆนักเรียนนักศึกษาและชาวบ้าน
มาทำกิจกรรมกันเพราะอยากจะส่งเสริมแล้วก็ทำกิจกรรมนำร่องให้นักเรียนนักศึกษาได้รู้จักการทำการเกษตร
ทั้งการปลูกผัก เลี้ยงปลาทำนา เรียกว่าเป็นเกษตรผสมผสานละตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ค่ะ
ให้ประชาชนได้มีองค์ความรู้ดีแบบนี้แล้วก็จะได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ที่สำคัญนี่นะคะยังเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรให้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ปลูกจิตสำนึกได้ร่วมกันทำด้วยตัวเอง
มันก็จะเข้าใจมากกว่าการอ่านหนังสือการฟังเขาเล่ามาเท่านั้น
แล้วก็มีหลายคนนะคะที่น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปทำการเกษตร
แล้วก็ประสบความสำเร็จปลดหนี้ปลดสินแล้วก็เรียกว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นได้
ด้วยการทำเกษตรแบบนี้แหละก็นำมาให้ดูเป็นตัวอย่างกัน
เรื่องของการทำการเกษตรแบบพอเพียงแล้วก็การลงแขกดำนาด้วยกันด้วย
เรียกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์แบบนอกห้องเรียนใช่ค่ะ
ได้ศึกษาจากชีวิตจริงการลงพื้นที่จริง